ส่วนกรณีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่จับภาพคนร้ายใช้มีดจ้วงแทงผู้ชายคนหนึ่งแบบไม่ยั้งกลางตลาดในอำเภอท่าแวอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ที่ชายคนนี้จะเสียชีวิตล่าสุดตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตาย
มีเรื่องบาดหมางกันมานานจนเกิดความแค้น
ติดตามจากรายงานครับ นี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดที่โลกโซเชียลนำมาแชร์ไว้ ในคลิปจะเห็นภาพชายกำลังรัวแทงคู่อริแบบ
ไม่ยั้งจนเลือดไหลนองเต็มพื้นก่อนผู้บาดเจ็บจะวิ่งหลบหนีขณะที่มือมีดก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาเพื่อหวังแทงซ้ำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สามสิบ ธันวาคม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา
ภายในตลาดกลางอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส

เพราะนอกจากรัวแทงแล้วแม้ผู้บาดเจ็บจะหลบหนี
แต่มือมีดก็พยายามจะมาแทงซ้ำเพื่อหมายเอาชีวิต
โดยไม่แคร์สายตาของผู้เห็นเหตุการณ์
เสมือนกับเป็นการเย้ยกฎหมาย
บ้านเมืองที่ไม่มีขื่อมีแปร

โดยเฉพาะมือมีดที่กระทำการอย่างโหดเยี่ยม
แต่ทว่าหลังมือมีดก่อเหตุเพียงแค่สี่ชั่วโมง
ตำรวจสภ.แว้งตามรวบตัวได้ทันควัน
เพราะกล้องวงจรปิดที่ได้มัดตัวและเห็นหน้าอย่างชัดเจน
และตำรวจมีการตรวจสอบประวัติจนทราบชื่อผู้ก่อเหตุ
คือนายฮามิดีเจ๊บออายุ ยี่สิบ ปี
ส่วนผู้เสียชีวิตนั้นคือนายอับดุลฮามิดบือซาอายุ สามสิบสาม ปี
จากการสอบสวนนายฮามีดีรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
โดยตัวเขาและผู้ตายก็เป็นลูกพี่ลูกน้อง
ที่อาศัยอยู่ภายในหมู่บ้านเดียวกัน

เนื่องจากที่ผ่านมาทั้งคู่เกิดการทะเลาะกันบ่อยครั้ง

เนื่องจากอีกฝ่ายอยู่ในกวนของวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
ที่ในหมู่บ้านนั้นไม่ถูกกัน
แต่เมื่อมีการขี่รถจักรยานยนต์สวนกัน
แล้วเกิดมีปากเสียงกันไปมา
เขาจึงตัดสินใจคว้ามีดแทงแบบไม่ยั้ง
ขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นลูกจ้างของร้านมุสลิมพาณิชย์
ที่ผู้เสียชีวิตวิ่งหลบหนีเข้าไปภายในร้านหลังถูกไล่แทง

ระหว่างที่คนร้ายจ้วงแทงผู้เสียชีวิตบนถนน
ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ

โดยมีผู้เสียชีวิตวิ่งมาขอความช่วยเหลือว่าถูกแทง
แล้วผู้เสียชีวิตนั้นได้วิ่งเข้าไปภายในร้าน
หลังคนไล่แทงขับรถหลบหนีไป
และนำคนบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล

เพราะผู้บาดเจ็บได้เสียชีวิตลงในเวลาต่อมา
แต่คนร้ายก็ไม่ได้ทำอะไรเขาใช่ไหม

อ๋อกลับไปเลยนะตอนนั้นตอนนั้นเป็นไงฮะตกใจไหม

ขอความช่วยเหลือก็เลยออกมาดู
ก็ยืนอยู่ตรงนี้เขาก็วิ่งเข้ามาตรงนี้
นับเป็นเหตุการณ์สลดรับเทศกาลปีใหม่
สุดท้ายมือมีดก็ต้องรับกรรมที่ตัวเองก่อขึ้น
เพียงเพราะความแค้นและอารมณ์ชั่ววูบ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน